ตัดสินใจโอนเงินไปให้ผู้ขาย ในราคาเป็นค่าส่งนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมของส่งมาที่บ้านนะครับด้วยความดีใจ
ต่อได้หรือติดต่อไม่ได้หรอกครับ
น้องก็เลยบอกว่าแม่ถูกหลอกแน่แล้ว
ไปพึ่งตำรวจเลยนะครับไปแจ้งความที่

คุณตำรวจติดตามมิจฉาชีพให้หน่อยครับ

แล้วเราอยากเตือนเพื่อนที่ชอบสั่งของในเฟส
ก็อยากจะว่าให้คิดเยอะ
ค่ะ อย่าวู่วาม
ทำกับเด็กได้เนาะนะฮะ

ให้ทางผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับคณะ

คุ้มครองผู้บริโภคตามขั้นตอนต่อไปครับ

ไม่ได้ทำอะไรได้มากไปกว่านี้หรอกนะฮะ